คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องทางคดีของครูปรีชา

มาดูเรื่องที่เกี่ยวกับต้นสังกัดกันบ้าง
เกี่ยวกับวิชาชีพก็คือวิชาชีพครูนั่นเอง

จะโดนเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเลยไหม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านเลขาธิการครุสภาก็

เพื่อสืบสวนจัญญบันครูของครูปรีชา
โดยนายสมศักดิ์ดนประสิทธิ์เลขาธิการครูรุษภา

นะสถานะแรกเลยก็คือตามพรบระเบียบข้าราชการ
อันนี้ต้องไปดูเรื่องการดำเนินการทางวินัย
ส่วนอีกสถานะหนึ่งก็คือขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ตรงนี้ใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยครูรุษภาเป็นคนดูแล
มีกฎหมายให้สมาชิกปฏิบัติตามจัญญบันวิชาชีพ
โดยกำหนดให้คณะกรรมการสืบสวนข้อได้จริงให้แล้วเสร็จ
ภายใน สี่สิบห้า วันก็คือในเดือนครึ่ง
แล้วก็ลงพื้นที่ภายในสัปดาห์หน้านะคะ
ถ้าเกิดกระบวนการสืบสวนข้อได้จริงแล้วเสร็จ
เมื่อมีมูลก็จะส่งให้กับกรรมการสอบสวนข้อได้จริง

โทษก็มีตั้งแต่ตักเตือนภาคทัน

แล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพครู
แต่ทั้งหมดต้องใช้เวลาในการดำเนินการอีกระยะหนึ่ง
รวมถึงเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาด้วย
เพราะว่าสถานะของครูปรีชาตอนนี้

เพราะสารต้องตัดสินก่อน
ขณะนี้เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาเฉยนะคะ

พฤติการของครูปรีชาก็ยังไม่เข้าข่ายร้ายแรง

เพราะว่าไม่ตรงกับข้อบังคับของการเพิกถอน
ถ้าเกิดต้องเพิกถอนเลยคุณผู้ชมมันก็จะต้องไปโทษร้ายแรง
การร่วมประเวณีเล่นการพนัน
เป็นเจ้ามือสลากินรวบ

หรือเป็นคดีอาญาที่เกี่ยวกับทรัพย์ตรงนี้เนี่ย

ฟังเสียงเลขาธิการครุสภาค่ะ
ครูปีชาเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหายังไม่ได้ถูกตัดสิน
เพราะฉะนั้นในทางจัญญบันเราจะตัดสินทันทีก่อนก่อนศาลเนี่ยก็คงก็คงไม่ได้
แต่เราก็ไม่ได้ดิ้งดูดายเราก็ต้องไปสืบคู่ขนานกันไป
เพื่อที่จะเตรียมที่จะนำเสนอกรรมการว่า
ว่าตรงนี้ผิดจริงเราต้องภาคทันเราต้องอะไรนะ

ความผิดของเขาจะเป็นจริงหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ศาลที่ว่าจะตัดสิน
ตอนนี้เขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปคู่ขนานกันไปแล้ว
และมีบางส่วนที่เข้าข่ายจรรยาบรรณของเราที่เราไปพบเราก็สามารถดำเนินการก่อนได้
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเป็นคุณครูสอนพระพุทธศาสนาแต่ว่าซื้อหวย
เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ต้องไปดูในรายละเอียดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาผิดครูที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
คือทางด้านเลขาธิการบอกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องเอาผิดครูทั้งประเทศแล้วเนี่ย

หมายถึงว่าเอาผิดครูเล่นหวยอะไรพวกนี้ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าตอนนี้ครูปรีชายังไม่มีโทษ เพราะว่าศาลก็ยังไม่ได้ตัดสิน
แต่ก็ต้องยอมรับว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะ
แล้วสิ่งที่มันส่งผลกระทบตามมาคุณสืบสกุลคุณสุภานี
ก็คือเรื่องของการสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงแก่วิชาชีพครู อันนี้ต้องสอบสวนอย่างเร่งด่วนนะคะ ครับ เพราะเป็นครู
ก็ต้องดูดูว่าพฤติกรรมนี้ผิดจัญญบันไหม ก็ก็
ใคร่ครวญมาเหมือนกับนามสกุลเขานี่แหละ

เขาเปิดพฤติตนไม่เป็นแบบอย่าง และมีผลทำให้ ทำให้ นักนักเรียน
ผลกระทบต่อผู้เรียน ถ้าอย่างนี้ผิดแน่นอน
อย่างถ้าบอกว่าเขามีพฤติกรรมชอบซื้อหวยแบบเนี้ย เข้าข่ายการเป็นแบบอย่าง อ๋อในในจรรยาบรรณเราไม่ได้ระบุ
ขนาดนั้น แต่การซื้อหวยก็ถือว่าเป็นการมอมเมาสังคมแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นแบบอย่าง อ๋อข้อความที่ว่านี่ไม่ปรากฏในนี้

คือเวลาเราพิจารณาเราจะพิจารณาตามข้อกฎหมาย
นี่แหละครับก็คือความคืบหน้าคดีของครูปรีชาทั้งหมดนะฮะ
หลายคนก็ถามว่าครูปีชาอยู่ไหนแล้ว
คือเมื่อคืนนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอแหละ
เพราะว่าหลังจากปล่อยตัวแล้วเข้าใจว่าจะเดินทางกลับบ้านที่กาญจนบุรี
แต่นี้ผู้สื่อข่าวไปก็ไปเจอกับพี่สาวครู ปรีชาครูเมตตาอือฮึ

คือแค่ตะโกนบอกเฉยว่าแบบยังไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่า

เหมือนกับผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีรถกระบะของครูปรีชาเนี่ยแหละ

ตอนนี้เราได้รับทราบจากทางญาติเอง
บอกว่าครูปรีชาก็ยังแบบว่าเครียดขอพักหน่อย

ทีนี้ทีมข่าวของเราแล้วก็ทุกสำนักแหละ
ก็คงไปประจำอยู่ที่บ้านของครูปรีชาอยู่อีก
อยู่อีก ครับ ติดตามกันต่อไปอีก